วุ้นค่ะวุ้นรูปดอกมะลิ

เพราะว่าตอนนี้นะขายดิบขายดีมากเลยล่ะค่ะ

วุ้นเค้กรูปหัวใจพร้อมมาลัยดอกมะลิ

ได้ดูใกล้เคียงกับของจริงมาก
ไอเดียเจ๋งนี้เป็นของคุณดารารัฐภูลพาณิชย์อายุห้าสิบสามปี

ที่จริงแล้วที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวและขนมหวานนะ
แต่พอช่วงเทศกาลคุณดารรัฐก็จะมาเปิดรับออเดอร์วุ้นเค้ก
ทั้งปีใหม่วาเลนไทยวันเกิด ทวมรวมทั้งวันแม่นี้ด้วย อ๋อทุกเทศกาล
ซึ่งวันแม่เนี่ยเปิดเป็นปีที่สองแล้วนะคะที่รับออเดอร์วุ้นเค้กวันแม่
ทางทางร้านเนี่ยจะมีสามแบบด้วยกันให้เลือกก็คือวุ้นเค้กมาลัยเป็นแบบดอกมะลินะคะ
แล้วก็อีกแบบนึงคือวุ้นเค้กปกติทั่วไป
อีกแบบนึงวุ้นเค้กวงรีมีมาลัยดอกมะลิด้วย
นี่หลากหลายรูปแบบกันไปนะคะ
ราคาขายขนาดหนึ่งปอนด์ราคาเพียงแค่สองร้อยบาท
ขนาดสองปอนด์ราคาสามร้อยบาทเท่านั้น ครับ
คุณดารัฐบอกว่าปีนี้นะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มวัยทำงานล่ะค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกะว่าจะซื้อดอกมะลิสด
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชม ออเดอร์เยอะมาลัยมะลิอาจจะแพงนะคะ
ก็เลยมาสนใจสั่งวุ้นเค้กแบบนี้ซึ่งก็แทนความหมายไม่แพ้ดอกมะลิสดล่ะค่ะ
ยังรับประทานร่วมกันกับคุณแม่และครอบครัว
ทำให้เกิดความสุขความอบอุ่นกันอีกด้วย

ไอเดียเก๋ไก่รับประทานได้ด้วยซึ้งใจด้วย